ท่านผู้ชมครับวันนี้ไปพบศพของผู้ชายนะฮะสองคนนะครับเสียชีวิตอยู่ในห้องพักในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยแหละครับในสภาพเปลยเปล่าทั้งคู่อืมตำรวจกำลังไล่สืบสวนอยู่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วสองคนนี้เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเป็นห้องพักในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับถูกล็
ผู้เสียชีวิตอยู่ข้างในนะครับตรวจสอบแล้วนะครับสองศพนี้คือนายปิยพลอายุยี่สิบหกปีเป็นชาวโคราช อีกคนนึงเนี่ยชื่อว่านายสมจันทร์อายุยี่สิบหกเท่ากันแต่คนนี้เป็นชาวสสปปลาวนะครับสภาพเปลือยทั้งคู่นะครับนอนจมกองเลือดกันอยู่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งวัน มีบาดแผลตามร่างกายกันอยู่โดยเฉพาะแถวแผ่นหลังนะครับ
ษณะเหมือนกับการถูกแทงด้วยเศษกระจกที่แตกจากโต๊ะ ที่เป็นโต๊ะกลางในห้อง แล้วก็มีร่องรอยการต่อสู้ข้าวของเสียหายเกลื่อนพื้นไปหมด มีถุงยางอนามัยใช้แล้วอยู่หนึ่งชิ้นด้วยนะครับมีเข็มฉีดยาด้วยนี่เป็นหลักฐานในห้องที่เกิดเหตุนะครับ ผู้กำกับการสน.พระโขนงบอกว่าทั้งคู่มาเช่าห้องนี้นะครับเมื่อยี่สิบเก้ากรกฎาคม ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนเป็นรอยต่อครับเข้าสู่สามสิบกรกฎาคมแล้วมีคนได้ยินเสียง
ทะเลาะวิวาทกันวันที่สามสิบเนี่ยเจ้าของห้องก็มานะครับเพราะว่าเขามาเช่าห้องแล้วเจ้าของห้องเนี่ยมาเพราะทางคนเช่าเนี่ยคือนายปิยพลเขาบอกว่าเขาอยากจะได้โทรศัพท์แต่มาแล้วก็ไม่เจอติดต่อไม่ได้เลยฝากไว้ที่นิติบุคคล จนวันนี้เจ้าของห้องมาดูอีกรอบนึงแล้วมีคนบอกว่ามีกลิ่นเหม็นออกมาจากห้องนะ
แต่เปิดห้องไม่ได้เพราะว่าล็อกสองชั้นนะครับก็เลยต้องให้ทางนิติมาเปิดห้องให้แล้วก็เจอศพสองศพเลยฮะ
แต่ที่มือเนี่ย มันมีกระจกที่เป็นโต๊ะวางของในห้องคอนโดทั่วไปจะมีแตกเหมือนเอา เหมือนเอาแก้ว จากกระจกมาแทงกัน มาแทง กอดปั้มต่อสู้กันด้วยกระจก ตัวนั้น คว้า ที่ มือ ด้านหลังไงกอด กันก็จะแทงข้างหลัง อืมคือเหมือนต่อสู้กันอืมบาดแผลก็คือเป็น เหมือนถูกบาดแผลมี ของมีคมแทงอ๋อ พบสารเสพติดยาเสพติดอะไรใน พบพบ

อย่างที่ท่านภูมิกับการสอนอพระขนงบอกครับ
เรื่องต้นเชื่อว่าทั้งคู่คงทะเลาะวิวาดกันเองนะครับ
อาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงก็เป็นได้นะครับ
แล้วก็เอากระจกที่เป็นโต๊ะในห้องนั่นแหละ
เอามาแทงใส่กันหลังจากที่พังโต๊ะมาเป็นกระจก
เป็นลักษณะของมีคมนะครับ
เดี๋ยวต้องไปสอบถามทางญาติญาตินะฮะเกี่ยวกับมูลเหตุต่อไปนะครับ นะคะ